สงขลานะคะเกิดเหตุกลุ่มชายเข้ามากันสามคน
ตามขับรถตามเลยนะตามรถคันหนึ่ง
ซึ่งรถคันนี้ขับมาพร้อมกับหลานชาย
หลังจากนั้นเขาไล่บอกลงไปจากรถเลย
คุณไม่ผ่อนมาห้าเดือนแล้วคุณไม่มีสิทธิ์ขับรถคันนี้
พวกผมจะมายึดรถณบัตรดน
ตามยึดรถนะคะแล้วก็ทิ้งผู้ชายคนนี้กับหลานชาย
ให้ยืนเก้ออยู่ริมถนนกลางความมืด
เกิดขึ้นช่วงกลางดึกแบบนี้เลยเขาก็สงสัยเหมือนกัน

ถ้าถามตัวเขาเขาก็บอกเออก็ไม่ได้จ่ายจริงแหละห้าเดือนมาแล้ว
แต่เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ย

แล้วก็การมาทวงหนี้ยึดรถในช่วงเวลายามวิการแบบนี้

ตำรวจสภหาดใหญ่รับแจ้งเหตุก่อน
บอกว่ามีกลุ่มคนที่อ้างว่าเป็นพนักงานบริษัทไฟแนนซ์
ตามยึดรถแล้วก็ทิ้งเจ้าของรถไว้ริมถนน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถนนสายเอเชียก่อน
ถึงสี่แยกสนามบินตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
เจ้าหน้าที่ก็รีบเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเลยนะคะ
ไปพบนายทะกลสมส้มเกลี้ยง
พร้อมกับหลานชายยืนรออยู่ริมถนน
ท่ามกลางความมืดยังอยู่ในอาการตกใจอยู่เลยนะคะ
ฉันจะไปไหนดียังไง
เกิดอะไรขึ้นกับฉันเมื่อกี้นี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยพาทั้งสองคนไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม

นายทะกลเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่า
ช่วงเกิดเหตุขับรถบรรทุกหกล้อ
กำลังกลับจากการส่งไข่
ระหว่างทางมีรถเก๋งสีดำ
ขับปาดหน้าแล้วก็บอกให้หยุดลงมาลงมา
พร้อมกับแสดงตัวว่าเป็นพนักงานบริษัทไฟแนนซ์แห่งหนึ่ง
มาตามทวงรถคืนเพราะมีปัญหาเรื่องการผ่อนชำระ

นอกจากนี้เขาก็เอาเอกสารมาแสดงเรื่องของการ
ค้างการผ่อนชำระแล้วก็ไล่ให้ลงจากรถ
ทิ้งตัวเองกับหลานชายไว้ริมถนนแล้วก็ขับรถหกล้อคันนี้

นายทะกลบอกว่าตัวเองเนี่ยค้างชำระจริงนะ
ค้างมา ห้า เดือนแล้ว และอยู่ระหว่างการขอปรับโครงสร้างหนี้
และชายทั้งสามคนเขาก็เชื่อว่าน่าจะเป็นพนักงานบริษัทไฟแนนซ์นี่แหละ
จริงเรื่องนี้ไม่ได้ติดใจอะไรนะแต่ติดใจตรงที่
ในรถน่ะมีทรัพย์สินหลายรายการเงินสดประมาณ สามหมื่น บาท
เอกสารส่วนตัวก็คือบัตรประจำตัวประชาชนใบขับขี่โทรศัพท์มือถือ
แล้วก็เครื่องมือทำมาหากินหลายอย่าง
ทำไมไม่พูดคุยกันขอเอาของลงก่อนได้ไหม
ถ้าจะยึดรถอะไรอย่างนี้หรือว่าไปพูดกันที่อื่น
แต่ทำไมเอารถไปเลยและในนั้นมันยังมีทรัพย์สินอื่นอีกเยอะนะคะ
ตำรวจรับเรื่องไว้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนปัญหาเรื่องการผ่อนชำระที่บอกค้างห้าเดือนเนี่ยนะ
ก็จะต้องติดต่อกับไฟแนนซ์แล้วก็ไก่เกลี่ยกันนะคะ